มาต่อที่เรื่องของดราม่าในโซเชียลก่อนหน้านี้
แฮสแท็กในทวิตเตอร์ย้ายประเทศกันเถอะ
โอ้เป็นประเด็นดราม่ามาก เป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬาร
แล้วก็มีอดีตสอสอพักประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งนะคุณนิพิษอินทรสมบัติ

ออกแค่ขาไปนะเพราะคุณจะย้ายอยู่ถาวรไม่ใช่เหรอ

โพสต์แบบนี้คนไปทวงจริงสิฮะ เอามาด้วยนะค่าตัวของฉัน
ฉันไปแล้วขอค่าตัวฉันด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
คือต้องบอกว่าวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
แสดงความคิดเห็นถึงกลุ่มบุคคลที่แสดงความเห็นนะฮะในโซเชียล
ต้องการย้ายประเทศแฮสแท็กย้ายประเทศกันเถอะนะฮะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าคนกลุ่มนี้แค่นึกสนุก
พูดแบบไม่รับผิดชอบมากกว่าพร้อมกับโพสต์เล่าว่า
ตัวเองเนี่ยเคยไปมาทั่วโลกแล้วไม่มีที่ไหนดีเท่าเมืองไทย
แต่ถ้าใครจะไปจริงก็พร้อมจะออกค่าตัวให้เฉพาะขาไปนะครับ
โดยข้อความส่วนหนึ่งระบุว่าตอนหนุ่มผมก็ได้รับทุนจากสถานทูตอเมริกา
ให้ไปอเมริกาสามสิบวันจะไปดูงานที่ไหนก็ได้รัฐไหนก็ได้
จะไปเครื่องบินระหว่างรัฐหรือขับรถไประหว่างรัฐก็ได้
ผมก็ไปได้แค่ยี่สิบห้าวันสุดท้ายคิดถึงบ้าน
บอกสถานทูตว่าขอกลับบ้านก่อน

ผมเนี่ยเฉยไม่สนับสนุนหรือไม่คัดค้าน
เพราะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
พูดแบบสนุกพูดแบบให้ร้ายประเทศ

เอาอย่างนี้แล้วกันอันนี้ในโพสต์นะครับผมอ่านตาม
ใครคิดจะย้ายประเทศหมายถึงว่า
คุณจะไปอยู่แบบถาวรหรือคุณจะคิดจะลีภัยก็ได้

ผมจะจ่ายค่าเครื่องบินขาไปให้
ไม่จ่ายขากลับให้นะเพราะคุณจะย้ายไปอยู่ถาวร

ผมจ่ายค่าเครื่องบินให้เอง

นะฮะแน่นอนมันก็เกิดการวิภาควิจารณ์ความเห็นของคุณนิพิษต่างนานา
รวมทั้งมีคนติดต่อไปขอค่าเครื่องบินจริงครับนะฮะผู้หญิงคนนี้
เราเนี่ยวีดีโอคอลไปคุยกับเธอ ซึ่งตอนนี้เธอกับครอบครัวได้เดินทางไปอยู่ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสแล้ว
เธอบอกว่าคุณนิพิษคะขอเงินค่าตัวเครื่องบิน หกหมื่นแปดพันห้าสิบสอง บาทด้วยค่ะ
เดินทางมาแล้วค่ะไปฟังครับ
ก็คิดว่าทุกคนอยากหาความก้าวหน้าในชีวิตให้ตัวเองเนาะ
ก็ไม่ไม่ผิดหรอกแล้วก็คิดว่าเป็นไม่เกี่ยวกับการเมือง
แต่ว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่อย่างน้อยหลาย ๆ คนจะได้มาแชร์กันว่า เอ๊ะที่เขาไปไปได้ยังไง
มีโอกาสมีช่องทางไหนบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ท่านก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะ ถามว่าคาดหวังไหม
ไม่ได้เงินก้อนนี้ไม่ได้เดือดร้อนค่ะครอบครัวครอบครัวอยู่ได้
คาดหวังว่าจะได้ไหม ให้ตอบตามตรงเลยนะคะ
น้อยมากค่ะ ถ้าท่านจ่ายจริงเคสดิฉันเป็นเคสแรกดิฉันดีใจค่ะ
และดิฉันก็เชื่อว่า เพื่อนๆหลาย ๆ คนที่มีโอกาสย้ายถิ่นฐานมา
ต้องติดต่อท่านไปแน่นอนค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการพูฟ
มันการพิสูจน์ล่ะค่ะว่าสิ่งที่คุณพูดมามันทำได้ไหม
ในใจคิดว่าคงคงไม่ได้หรอกคือไม่ได้คาดหวัง
จากคุณผู้หญิงคนนี้นะคุณผู้ชม
อีกหลายคนเอาเอกสารในคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณนิพิษ

ผมไม่อ่านชื่อดีกว่านะบอกว่า

เพราะบางคนเนี่ยเขาส่งเอกสารไปว่าเขา
ทั้งครอบครัวเขาซื้อตัวแล้วห้าแสนกว่าบาท

จะโอนค่าตัวให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระแสในโซเชียลคุณผู้ชมนะครับ

มันก็เป็นเรื่องราวที่มันล้อกับเรื่องของการเมือง
แล้วก็ล้อไปกับเรื่องของโควิดสิบเก้าแหละนะครับ
อะไรนะแกว่าอย่าขนองปาก

เดี๋ยวคนไปขอเยอะนี่โอ้โหสิบคนนี่

เยอะแล้วนะคะ นะครับ